พัทยาดุซ้อมแล้วก็อุ้ม
คุณผู้ชมฮะสองโจพัทยาควงปืนควงท่อนเหล็กฮะ
บุกทำร้ายคู่อริที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์
แล้วก็อุ้มขึ้นรถไปไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงนะครับ
มันไม่อะไรหรอกมันก็เอาปืนมาขู่เฉยแหละ

ถ้ายิงมันยิงแล้วมันไม่มาตีหรอก
นี่ครับเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ได้นะฮะ

กลัวจะเกิดการยิงกันฆ่ากันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ฮะ
ภาพที่เห็นแหละฮะมีชายชะกันสองคน
ชุดดำนุ่งกางเกงยีนสวมหมวกกระน็อกปิดบังใบหน้านะ
ขี่รถจักรยานยนต์บุกมาที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์
ริมถนนซอยเขาตาโลที่ตำบลหนองปลือ

แต่อีกคนนึงนะในมือมีปืนด้วยนะครับ
แล้วก็บุกเข้าไปทั้งกระชากเสื้อ
ทั้งบีบคอทั้งอะไรคู่กรณีนะฮะ
โดยหนึ่งในผู้ก่อเหตุถืออาวุธปืนแล้วก็คุมเชิงอยู่ด้วยนะครับ
ในคลิปได้ยินเสียงวัยรุ่นที่ก่อเหตุกันเนี่ยนะฮะ
พูดคุยกับคู่กรณีจับใจความแบบนี้

จากนั้นนะผู้ก่อเหตุทั้งสองคนฉุดกระชากคู่กรณีไปยืนคุยข้างร้าน
และไม่ถึงห้านาทีก็พาคู่กรณีนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็พากันขี่ออกไปตรงจุดนี้นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงในซอยดังกล่าวพากันแตกตื่น
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบางละมุงไปตรวจสอบฮะ
ก็มีช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เห็นเหตุการณ์ให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีชายวัยรุ่นหนึ่งคนมานั่งอยู่หน้าอู่
จากนั้นไม่นานนะฮะก็มีชายวัยรุ่นสองคน
ก็คือผู้ก่อเหตุทั้งสองขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็ถืออาวุธปรีเข้ามาทำร้ายชายวัยรุ่นที่มานั่งอยู่ที่หน้าอู่ตอนแรก
ทั้งทำร้ายทั้งข่มขู่
หลังจากนั้นก็ฉุดกระชากขึ้นไปบนรถมอเตอร์ไซค์

ตำรวจรีบวิทยุสกัดจับแต่ก็ไร้วี่แววอยู่นะครับ
ตอนนี้ประสานไปยังโรงพยาบาลต่างนะครับ
ยังไม่มีรายงานว่ามีคนเจ็บเข้ารักษาตัว
ยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความครับ
ความคืบหน้าในเช้าวันนี้ฝ่ายสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข่าวนะ
แล้วก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาว่าขี่กันไปทางไหน
แล้วก็คนที่ถูกฉุดกระชากอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์เนี่ย
ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงนะครับ
ในเบื้องต้นทราบข้อมูลแบบนี้
วัยรุ่นชายที่ถูกอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
เป็นคนที่นำรถจักรยานยนต์มาซ่อมที่อู่ที่เกิดเหตุไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
และเมื่อคืนได้มาดูรถของเขาเองว่าช่างซ่อมไปถึงไหนแล้ว
จากนั้นก็มีผู้ก่อเหตุสองคนตามมาเอาเรื่อง
ซึ่งทั้งสามคนน่าจะรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองนะครับ
แต่ตอนนี้ทางตำรวจก็ยังหนักใจอยู่
เพราะว่าไม่ทราบชะตากรรมของผู้ชายที่ถูกอุ้มไปเลยนะฮะ
เขาเป็นห่วงว่าเออเป็นยังไงเรื่องอะไรกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะอธิบายฮะ
ตอนแรกที่บอกว่าตำรวจก็ยังไม่รู้ชะตากรรม
คนที่ถูกอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์ไปใช่ไหมคุณ
แต่ปรากฏว่าไอ้คลิปเสียงนี้นะฮะ
ช่างซ่อมรถเนี่ยช่างคนเสื้อขาวเนี่ยนะ
ที่เอาหูกำลังจะแนบโทรศัพท์เพื่อฟังกันเนี่ยนะ

ปรากฏว่าคนที่ถูกอุ้มไปรับสายนะ
แล้วบอกว่าตอนนี้โอเคโอเคโอเค

อยู่ที่ห้องอยู่เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปที่อู่
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปสอบปากคำต่อนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คลิปนี้ปรากฏนะครับ